คุณผู้ชมครับสายแบบนี้นี่มันก็สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว
มันก็ยังไม่ได้ทานอะไรสักเท่าไหร่เลย
หรือว่าทานมาแล้วก็ต้องเริ่มหิว

เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินขนมจีนน้ำยาปู
ไม่ใช่ปูธรรมดานะ ปูโง่ เฮ้ย มีด้วยเหรอ ฮะ ปูโง่
ไปดูกันหน่อยครับที่จังหวัดสุราชธานี
ปูโง่เหรอคะ มันเป็นยังไง
ไปที่โรงหนมจีนที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าลูกค้ามากันเพียบอยู่แถวหาดนางกำนี่แหละครับ
โอ้โห พอบอกชื่อเมนูเด็ดไปเท่านั้นแหละ
ลูกค้าที่เขาไม่เคยมาเขางงเลย

นี่น้ำยาปูโม่

คือไอ้ปูโง่เนี่ยถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือปูโม่ก็ได้

ใช่ คือมันมัน กร่อนภาษา อ๋อภาษาอ๋ อ

เดี๋ยวที่คุณพูดมันดูสุพรรณนะ

ขนมจีนน้ำยาปูโง่หรือปูโม่
เนี่ยรสชาติมันจะมีความหวานนะน้องใบตองนี่

ส่วนไอ้ปูโม่หรือว่าปูโง่หน้าตามันเป็นแบบนี้

ก้ามมันจะใหญ่ ใหญ่มาก

คือเวลาเขาเอาไปทำขนมจีน
นี่เขาจะหักก้ามันออก
เพราะส่วนกล้างของมันเนื้อมันเยอะ เนื้อแน่นใช่ไหม
แต่เอาตัวมันไปทำเป็นน้ำยาได้
เพราะในตัวมันเน้นเลยมันปู
นี่ไงคุณแดงเนี่ยมีมันมีไข่ปูเต็มเลย

เจ้าของร้านก็คือคุณพัชรีพรแซ่เอียดนะครับ

คือจริงนะไอ้ปูโม่หรือว่าปูโง่

เป็นปูที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมา

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเขาจับมาได้
คุณพี่พัชรีพรจะจับหักแข้งหักขาหักกล้ามแบบนี้
เพราะว่าตรงกล้ามเนื้อมันเยอะมาก

ส่วนตรงกลางก็คือตัวปูเนี่ยจะเอาไปทำเป็นน้ำยา

โอ้โหลูกค้าติดอกติดใจเพราะว่ามันหวานไง
มันรวมความหวานเข้าไปที่ตรงกลางของเนื้อปู
เอามากินกับขนมจีนโอ้โหอร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียว
ส่วนตัวกล้ามก็ไปแงะเอาเนื้อมันออกมา

ว่าเนื้อปูมันก็หวานด้วย
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วอยากลองสักทีหนึ่งนะ
ว่าน้ำยาปูโง่หรือว่าปูโม่เนี่ย

ไปที่นี่ครับน้องใบตองร้านโรงหนมจีนหาดนางกำ
ตำบลดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
ร้านนี้เปิดแปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มเลยนะ
ไปแบบยาวแต่ถ้าใครไปไม่ถูก
ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก สาม เก้า สอง สอง เวลาเสิร์ฟมานี่ ต้องเป็นแบบนี้เลย
เซ็ตผักเขาจะมาเป็นแบบนี้
แล้วก็มาเป็น เซต ขนมจีนแบบนี้ กินกันได้หลายคน สั่งกัขนมจีนเป็น จับว้าว

ยาอย่างอื่นก็น่ากินน่าทานเหมือนกันนะ

แต่ละน้ำยาเขามีน้ำยาที่เป็นน้ำพริกหวานด้วย
เขียนไว้สำหรับแบบเด็กก็อาจจะทานได้นะคะแล้วก็มีหลากหลายเมนูมีไตปลาใช่ไหม
ถ้าเป็นคนใต้เขาชอบทานขนมจีนกับแกงไตปลาแล้วก็มีเมนูที่เป็นขนมจีน
น้ำยากะทิทั่วไปน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยาปูโม่อย่างที่บอกไปอุ้ย
ร้อยอะไรยันหวนร้อยจังหู ลองไปชิมกันดูได้นะคะสุราษฎร์ธานีสำหรับขนมจีนน้ำยาปูโม่
ไม่เคยดูไม่เคยกินไม่เคยเห็นเลยนะ